คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้นะคนในวงการลูกทุ่งเนี่ยนะ
เขาก็จะเก็บเงินทำงานนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ซื้อของรถให้ตัวเองด้วยคุณผู้ชม
สิ่งที่สำคัญมากเลยอะไรรู้ไหม
ก็คือเขาชอบซื้อรถป้ายแดง
ก็ถือเป็นรางวัลให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้ติดตามกันด้วยนะคะ
มีใครบ้างไปติดตามจากสกู๊ปพิเศษกันเลยค่ะ
คนแรกคนนี้บอกเลยว่าเธอคือคนเก่งที่ขยันทำมาหากินมาก

เพราะตอนนี้คอนเสิร์ตงานจ้างต่างเจ้าภาพต่างก็รุมล็อกคิวทุกวันจริง
ออกงานแต่ละทีก็ขนเพลงฮิตเพลงดังของตัวเองจัดเต็มตลอด
และจากความเหนื่อยของการทำงานสาวตั๊กกะแตนนั้นก็ขอเปย์ตัวเอง
ด้วยการถอยรถยนต์คันใหม่คันใหญ่ป้ายแดงแดง
เพื่อเอามาไว้ใช้ในการสัญจรเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ต
ขึ้นเหนือล่องใต้มอบความสุขให้กับแฟน
งานเนี่ยเอฟซีแฟนเพลงของเธอก็เข้ามาคอมเมนต์
แสดงความยินดีให้กับสาวคนเก่งคนนี้เป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาวสวยเก่งขยันอดทนและขยันทำมาหากิน
ดิฉันต้องยกให้เธอคนนี้ค่ะสำหรับลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยาม
ในที่สุดก็ขอมอบรางวัลจากความขยันให้ตัวเองสักหน่อย
กับการถอยรถยนต์สุดหรูคันใหม่ป้ายแดง
ชื่อสุดเก๋ว่าน้องแจ็คพอร์ต
ธัญญาเธอยังบอกอีกด้วยนะคะ

หากขาดคนที่รักและซัพพอร์ตเธอมาตลอด
และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้
ปังจริงอะไรจริงสาวธัญญา
และเราปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวสวยจากเมืองย่าโม
น้องใบเฟิร์นสุธิยาอีกหนึ่งศิลปินนักร้องคนเก่ง
ตั้งแต่เป็นศิลปินมาก็ทำงานเก็บหอมรอมริบมาโดยตลอด
ซึ่งในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึง
วันที่เธอและครอบครัวถือเลิกงามยามดี
ถอยรถคันใหม่จากน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง
โดยรถยนต์คันนี้เธอมอบให้เป็นของขวัญกับตัวเอง
พร้อมตั้งชื่อว่าน้องรวยทรัพย์
เพื่อที่จะขนเงินขนทองนั่นเองค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์ภาพโมเมนต์สุดประทับใจออกไป
เพื่อนพี่น้องศิลปินก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีให้เธอเป็นจำนวนมาก
ว้าว very good.